ไปดูกล้วยตลอดข่าวไม่มีกล้วยได้ไง
เดี๋ยวจะพากล้วยไม่ใช่พากล้วยสิ
พาคุณผู้ชมไปดูกล้วยที่จังหวัดพยาว

งั้นกล้วยมานี่มาที่สตูเฮ้ยมันมาไม่ได้
เราต้องไปหากันที่นี่ฮะบริเวณสวนกล้วยของคุณวิเชียนนามวง
บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ด หมู่เจ็ด ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
นี่กล้วยประหลาด
ประหลาดไงอะดูดิโดนตัดไปแล้วอะไม่ตายอะ แทงยอดออกมาอย่างนี้
ฉันตายไม่ได้ เพราะว่า เพราะฉันอยากจะแทงหนอ
แทงหน่อออกมา แทงหน่อไม่ยอมตายฮะคุณผู้ชมฮะ เพลงอะไรของคุณ
เจ้าของคุณวิเชียนเล่าว่าปลูกต้นกล้วยน้ำว้าเอาไว้ในสวนนี่แหละ
เมื่อมันโตออกลูกแล้วก็ตัดลำต้นทิ้งมันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมน้องใบตอ
ใช่ค่ะ ค่ะ มันเป็นพืชล้มลุก เมื่อมันออกดงออกดอกออกผลมาแล้วก็ต้องตัดทิ้ง
แต่ตัดแล้วมันไม่ตายฮะ มันแทงยอดออกมาอีกไม่ยอมตาย อุ้ย
ต่อมาเนี่ยมันมีปลีกล้วยแทงช่อออกมาตรงนี้กลางลำต้นโผล่พวดมาเลย
นั่นทำให้ สองคู่ซีแห่งเมืองพยาวนักข่าวไทยรัฐต้องลงพื้นที่ไปดู
ไม่ได้ไปดูอย่างเดียวนะนี่ยกมือกลับไหว้ก่อนแล้วก็ยังไง
ไปวัดความยาวประมาณสักสองคืบได้อะ
พอดีวันนั้นลืมเอาไอ้ตลับเมตรไป ก็ ต้องวัดด้วยไม้ด้วยมือนี่แหละแล้วตลับ เมตร เออ เอานิ้ว
พบว่าด้านบนเนี่ยนะมันมีกาปลีคล้ายกับเสียญพญานาค
มาโชว์อิทธิฤทธิ์ให้ได้ดูแปลกหูแปลกตาฮะเจ้าของสวนและชาวบ้าน
ตกอกตกใจก็ต้องมาดูกันแบบนี้บอกไม่เคยเห็นมาก่อน
ตอนนี้ดูอย่างเดียวดูเฉยยังไม่ได้มีการทำพิธีแต่อย่างใด
แต่ไม่แน่เหมือนกันถ้ามันใกล้แล้วเราก็วันนี้เท่าไหร่

ยี่สิบ มันยังมีเวลาไงยังมีเวลาในการนัดแนะ เจ้าพิธีมาเริ่มทำพิธีกัน

เออถูกต้องก็ต้องค่อยจัดไทม์ไลน์จัดตารางให้ดีเดี๋ยวมันจะสับสน
เรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ